ไปดูอาการของคนที่ดีใจได้กลับบ้านแล้ว

แม่ อ๋อ เออ เติมให้ เติม ได้ บรรยากาศ โอเคเลยเออมันต้อง อย่างนั้นมันต้องอย่างนั้นเออ สักหน่อยไหม ต้องอย่าง นั้น โอ้

มีคนถ่ายคลิปผู้ชายคนนี้อยู่ที่หมอชิด

นี่อาการของคนที่นานทีจะได้กลับบ้านปีใหม่
มันแบบอื้อหือ โดดเด้งจริงเลยอะ
ดีใจมากออกสเต็ปเต็นต์มันกลางลานที่หมอชิดนี่แหละครับ
คนก็มองกันทั้งเวิร์คนี้เป็นอะไรเต้นทำไมอะไรแบบ

คุณผู้ชมดูนี่อันนี้ยังไงคะให้ดูให้ดูหีบศพให้ดูป้าย

ก็ไม่แน่ใจว่าเขารีวิวยังไงแล้วต้องขออนุญาต

เนี่ยจะผะสายตาจากถนนแล้วไปมองพิตตี้แทนหรือเปล่า

คือให้คนหันมาดูโรงศพแล้วก็ให้เตือนสติว่า
ถ้าขับรถไม่ปลอดภัยขับรถประมาท
ก็ระวังต้องใช้บริการ คุณพ่อคุณแม่ครับ
ถ้าเกิดว่าน้องนั่งดูอยู่ด้วยคุณพ่อคุณแม่ชี้แจงน้องด้วยนะอาจจะเป็นภาพที่แบบวาบวิวนิดหนึ่งนะฮะ
เสื้อสั้นกางเกงสั้นแบบนี้สายสะโพกไปตามเสียงเพลงที่ดังกระหึ่มหน้าร้าน
ชื่อว่าร้านแสงดาวบริการหีบศพนะฮะอยู่ที่ใกล้กับสี่แยกบ้านหมอท่ามเรืออำเภอบ้านหมอจังหวัดสระบุรี นี่ จ้ะ
ซึ่งด้านหลังก็มีการเอาหีบศพไปตั้งซ้อนกันแล้วก็มีป้ายเขียนเมาแล้วขับกลับมาจองโลงก่อนอะไรแบบนี้นะฮะ
ก่อนจะเมาคุณไปเลือกหีบศพไว้ก่อน
ถ้าคิดจะเมานะไปเลือกหีบศพไว้ก่อนเขาว่าอย่างนั้น
ไปเต้นรีวิวเนี่ยก็เพื่อจะเป็นการเรียกสติ
ถึงสิ่งที่สิ่งที่จะเกิดขึ้นตามมาหลังท่านเมาแล้วขับ
เมาแล้วไม่ขับกลับบ้านจะเปล่าปลอดภัย
เรื่องเรื่องสุดท้ายกับเรื่องของการเดินทางคุณผู้ชม
เมื่อเส้นทางสายหลักติดขัดอย่างมากต้องใช้เวลานานกว่าจะถึงจุดหมาย
ก็เกิดเป็นกลุ่มจิตอาสากลุ่มหนึ่งบนถนนพนมสารคาม
ใช้เส้นทางนี้จะเห็นกลุ่มชาวบ้านกลุ่มนี้นำโดยอดีตผู้ใหญ่บ้าน
นี่เขาเอาแผ่นพลาสติกเขียนเอาไว้
มีทั้งแผ่นพลาสติกบ้างรังกระดาษบ้างไปเขียนข้อความบอกเส้นทางลัดเส้นทางเลี่ยง
เพราะว่าทางการไม่ได้มีการทำเอาไว้แต่ชาวบ้านเขารู้ว่าเฮ้ยทางนี้มันไปได้
ค่ะเขาทำป้ายขึ้นมาเองเขียนง่ายเนี่ยเลย
ฟิลเจอร์บอร์ดกระดาษรังเอยอ้าวเลี้ยวเข้าไปเส้นทางลัดนี่เลย
จากหมู่แปดไปถึงหมู่เจ็ดออกเขาหินซ้อนไปออกพนมสารคามไปฉาเชิงเซาได้
ก็เป็นอีกหนึ่งความประทับใจของคนที่เนี่ยเห็นไหม
เขาหินซ้อนสองกิโลคนที่เขาผ่านเขาก็ประทับใจโหชาวบ้านแบบมาบอกเขาด้วย

ว่าหลายคนอาจจะเห็นในหน้าขณะนั้นแล้วคิดว่าเป็นมิจฉาชีพหรือเปล่า
ไม่ใช่นะคะ ถ้าใครผ่านจุดนี้เส้นทางนั้นใช้ได้ ไม่ใช่